เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านที่มหาสารคามคาใจ
เพราะว่าในหมู่บ้านมีคนล้มตายกันมากมาย

เพราะฉะนั้นต้องทำพิธีไล่ผีปอบ

เห็นทำอะไรแบบนี้บางคนอาจจะไม่คุ้นเคย

นั่นดิ นี่เขาเรียกว่าการไล่ผีปอบนะคะ
เกิดขึ้นที่บ้านกลางตำบลขวาวอำเภอเมือง

ชาวบ้านก็รวมตัวกันมาไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากหมู่บ้าน

เจ้าของคลิปคือคุณดรีมเนี่ยเป็นคนเล่าให้นักข่าวเราฟังนะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหลานสะพ้าย เหมือนโดนผีเข้าก็เลยนำตัวไปรักษากับพ่อหมอที่อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
พ่อหมอก็อะไล่ผีให้พอทำพิธีเสร็จยายที่อยู่ในบ้านดันเสียชีวิตซะงั้น ชาวบ้านเขาก็เลยเอ้าเอายังไงทำไมเป็นแบบเนี้ยเลยคิดว่าน่าจะมีปอบอยู่ในหมู่บ้าน นะเชื่อว่าปอบเนี่ยเป็นตัวการทำให้มีคนล้มตายแบบนี้หรือว่า ทำให้มีคนเจ็บป่วย อุ้ย อืม ครับ
ชาวบ้านก็เลยเชิญหมอธรรมมาทำพิธีค่ะมาถึงก็มาทำอะไรคะ เอาลักษณะ เหมือนเอาไม้เนี่ยค่ะ เอามาประกอบกันนะให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับไอ้ไม้เวลาเราฟัดข้าวอะ แบบทุบข้าวตีข้าวแบบโบราณ อะไร อืม อ๋อนี่นี่นี่
นะแล้วก็ทำเหมือนลักษณะเป็นม้าวิ่งวิ่งวิ่งไปรอบๆหมู่บ้านเอา ปี๊บ มาเคาะให้เสียงดัง อารมณ์ นะ ไม้ลักษณะแบบนี้นึกภาพตามนะ ให้มันเหมือนกับยุคใหม่สมัยใหม่ มันเหมือนตัวเรดาร์ เอา เปรียบเทียบแบบนี้แล้ว กันจะได้ นึกออกก็คือเรดาร์ที่จะตามไล่ตามผีปอบนะนะ ค่ะ เออนั่น ไง เออเออ เออเออใช่

คนหนึ่งคุณป้าเสื้อแดงอะข้างๆฝั่งขวานี่นะคะก็โดนปอบเข้าขณะที่ทำพิธีเหมือนกัน หมอธรรมก็ขับไล่ปอบออกจากร่างให้ออกจาก ตัวให้พอทำพิธีเสร็จเท่านั้นแหละอะคุณป้าเป็นลมหมดสติไปเลยจ้า พอตื่นมาป้าบอกจำอะไรไม่ได้อะ ไม่รู้ตัวเป็น เรื่องความเชื่อแหละนะ คุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณป้าคุณยายท่านอาจจะเป็นลมยัครับ เอออืม ครับไม่รู้ตัว อืมค่ะ งไม่ทันอะไรหรือเปล่าก็ ไม่รู้ซึ่งในวันที่ทำพิธี เออ
นะคะแต่ยังไงก็ตามต่อให้ดื้อแค่ไหนหมอทำก็จัดการได้ดีไม่พ้นหรอกค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาเตรียมหมอดินใหม่เอามาใส่ปอบทั้งหมดนี่ภาพบรรยากาศโดยรวมจับปากกี่ไหยอะไรยังไงดูเอาห้าสิบห้าสิบตัวห้าสิบปอบเนี่ยค่ะเห็นไหมแล้วก็ปิดด้วยผ้ายันจากนั้นเดี๋ยวชาวบ้านบอกว่าจะเอาหมอดินทั้งหม

จะทำพิธีก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจทำกันไปเถอะแต่ก็ร่วมด้วยด้วยการเช็คสุขภาพด้วยก็ดี ยังไงก็ขอบคุณเรื่องราวนี้นะคะจากคุณรีมสาวงามชาวสารคามด้วยค่ะ ครับ